ผู้ชมซุปเปอร์สตาร์เมืองไทยคุณยาย่าอุรัสยานะคะน้องยาย่า
คือไปโพสต์ในลักษณะที่ว่าน้องยายาเที่ยวอยู่ได้

ไปฉีดวัคซีนไฟเซอร์แล้วแน่เลย
อันนี้ภาพนี้คุณแม่โพสต์เอาไว้แล้วมีแฮชแท็กเห็นไหมคะบอกว่าสวนคุณยาย
อ่า คือเอาจริงจริงแล้วอะคนก็ไปแสดงความคิดเห็นว่าสวนสวยมากเลย
น่าไปเที่ยวแม่แก้วคุณแม่ของคุณณเดชน์อะ
ยังไปคอมเมนต์เลยว่าเออสวนคุณยายน่าไปเที่ยวมากเนาะ ครับ
จะไปตำหนิน้องยายาสารพัดเลยอะนะคะแล้วก็พูดประมาณว่า
ไปถ่ายหนังต่างจังหวัดทุกวันหรือเปล่าบริจาคแค่เศษเงินหรือเปล่า
อืมฉีดไฟเซอร์แล้วก็แบบนี้แหละอืม
ประมาณเนี้ยก็ตำหนิหลายอย่างซึ่งอยู่ดีก็ไปว่าเขาอะเนาะ
คือประมาณว่าทำไมไม่อยู่กับที่ยังจะเดินทางไปถ่ายหนงถ่ายหนังไปนู่นนี่
แฟนคลับก็ไปตอบให้นะคะแฟนคลับก็ไปตอบให้บอกว่าจะไปว่าเขาแบบนั้นทำไม
ครับ น้องยาย่าเขาบริจาคหลักล้านนะหลักสิบล้านด้วยซ้ำนะ นี่นะคะ
ไปบอกว่าเขาบริจาคเศษเงินอะ ครับ เอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เราถามคุณแม่ให้ดีกว่าค่ะทีมข่าวบันเทิงของเราก็โทรศัพท์สอบถาม
คุณแม่ปลานะคะคุณแม่ของน้องยาย่านะคะคุณแม่บอกว่า
เอาเรื่องของภาพเมื่อสักครู่นี้ก่อน ภาพสวนของคุณยายอะ ครับ
เป็นภาพเก่านานมากแล้ว คือเดี๋ยวนี้ดาราเขาก็เอาภาพเก่ามาลงกัน อืม
เพราะว่าไม่ได้ไปไหนไม่ได้ทำอะไรก่อนหน้านี้คุณแม่บอกว่าลงแต่ภาพอาหาร
กลัวแฟนคลับเบื่อก็เลยเปลี่ยนเป็นลงภาพเก่าภาพสวน
แค่นั้นเองกลัวคนเบื่อ ส่วนคนที่ไปตำหนิหาว่าไปแอบถ่ายละคร
ถ่ายหนังที่ต่างจังหวัดทุกวันเนี่ย คุณแม่บอกว่าไม่ได้ถ่ายละครเลย ครับ
อยู่แต่บ้านจริงตอนนี้ฝึกทำอาหารจนตัวกลมกันแล้ว
กินอาหารกันจนตัวกลมแล้วสถานการณ์แบบนี้ไม่มีใครกล้าออกไปไหนหรอก
ส่วนเรื่องฉีดวัคซีนไฟเซอร์แม่บอกว่าอันนี้ยิ่งไม่จริงใหญ่
คุณแม่บอกว่าที่ไปฉีดมาคือซีโนแวคสองเข็มนะคะครับแต่คุณแม่บอกว่าก็ไม่เป็นไร
ไอจีของน้องยายาเองกับคุณแม่เนี่ยก็จะมีคนคนนี้แอคเคาน์เนี้ย
คนเดิมเลยเขาไปด่าทุกวันครับไปด่าน้องด่าแม่ทุกวัน
แม่บอกแม่ก็งงแต่แม่ไม่ตอบโต้นะ
ไม่เคยตอบโต้อะไรเพราะว่ารู้อยู่แล้วว่าความจริงมันคืออะไรอะค่ะ
เพราะว่าที่น้องบริจาคเอาไว้ช่วยเหลือเรื่องของโควิดเนี่ย
ก็คือสิบล้าน วันนี้ก็ยังไปบอกว่าเศษเงิน ใช่ค่ะ
แล้วจะมาทำแบบนี้ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยซึ่งความจริงแล้วคุณแม่ของน้องยายาก็
บอกกับทีมข่าวบันเทิงของไทยรัฐทีวีว่าอย่างนี้นะฮะ ว่าไม่ได้เป็นความจริงเลยนะครับ อ่า ใช่ค่ะ อืม